ไลฟ์ตำส้มตำขาย
ปรากฏว่าคนไปสังเกตเห็นดู

เขาไปตำส้มตำอยู่กลางหลุมศพเลยนะคุณผู้ชม

ผู้หญิงคนนี้เขาก็ไลฟ์สดตำส้มตำ

หมูหันกุ้งเผาส้มตำข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ผลไม้

เขาเชื่อว่าเขาเห็นนี่ฮะ

ทำไม เหมือนเป็นเด็กนั่งห้อยขาลงไป

เขาบอกว่าเป็นสาวเลี้ยงผี
เหมือนเป็นรูปภาพที่ติดวิญญาณมาครับ

เหมือนเด็กนั่งปากหลุมศพอะไรแบบนี้ไหม เพราะอย่างที่บอกนั่นคือหลุมศพทั้งนั้นเลยนะ

แต่อันที่สองเนี่ยต้องเป็นคนที่แบบ

ไม่รู้มาจากไหนเนี่ยหลอนไปเลยหลอนทั้งคืนเลย

แล้วก็สงสัยว่าทำไมไปนั่งเศร้าแบบนั้นนะ
ตรงนี้มันเป็นสุสานพื้นที่หมู่สองตะบลหนองรีที่จังหวัดชนบุรีครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่เลยไปคุยฮะคุยกับหญิงสาวเจ้าของคลิปนี่แหละ
แล้วก็เพื่อนที่อยู่ในไลฟ์ด้วย เขาบอกว่าเขาชื่อนางสาวมด
แล้วก็นางสาวขนมเทียนเป็นนามสมมุตินะทั้งคู่เนี่ยพาไปชี้ จุดเลย ค่ะ
นี่เขาตำกันตรงนี้ตำส้มตำกันตรงนี้นี่แหละเป็นหลุมศพที่เห็นวิญญาณเด็กเสื้อชมพูในภาพ
แล้วก็เล่าแบบนี้ สาเหตุที่มาทำอาหารเลี้ยงผีไร้ญาติ
เพราะพวกเขาเชื่อว่าเดี๋ยวทำแล้วเนี่ยชีวิตจะดีขึ้นและเคยทำโต๊ะจีนเลี้ยงผีร้อยโต๊ะ
หลังจากนั้นโอ้โชคลาภมาไม่หยุดเลยอะ จนกระทั่งคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาสิบสี่พฤษภาครับ
พวกเขาเอาขนมอาหารข้าวหวานมาเลี้ยงผีรายญาติ
แล้วก็ตำส้มตำกลางหลุมศพแล้วก็ไลฟ์ไปด้วย
ตอนไลฟ์เนี่ยนะคนดู หกพัน คนคุณผู้ชม

แล้วก็เป็นภาพอย่างที่เราเปิดให้ดูเมื่อสักครู่เลย
เชื่อว่าเขาน่าจะรับรู้ได้ถึงความตั้งใจดีของพวกเธอ

เพราะว่าตอนที่เราไหว้อะเราจะไลฟ์สดตลอดเวลาแล้วก็มีคนดูสองช่องอะค่ะเกือบประมาณ หกพันคนนะคะก็ช่วยกันดูอะเขาก็บอกว่าไม่เห็นไม่มีเด็กแล้วเมื่อวานนี้ก็ไม่มีเด็กมาด้วยค่ะ
ก็ยืนยันนะตอนเธอไปไลฟ์เนี่ยไม่มีเด็กนะ

ไม่รู้คนแคปไปแคปเจอมาได้ยังไงนะแต่เธอบอกพวกเธอก็หลอนแหละ
แต่ไหนนะ จุดประทัดซะหน่อยแล้วกัน
เสี่ยงทายครับจะเอาเลขปลายประทัดไปเสี่ยงโชคด้วยฮะ

คุณผู้ชมลองดูฮะเลขห้าตัวนะ